เพราะว่าเราต้องไปตลอดไปแบ่งกันกิน

กันกินกับการตลอดกินของอาหารที่เป็นพื้นถิ่นหากินยากคุณผู้ชม
อยู่ที่จังหวัดชนบุรีเมนูนี้เนี่ยเรียกว่าปลาคกปลาคก

มันจะหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นแบบไหน
ใครที่ยังไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยิน

ตลอดกินวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปทานอาหารพื้นถิ่นหากินยาก
กันที่จังหวัดชนบุรีกับร้านนี้เลยครับ
ร้านข้าวเป็ดท่าเกวียนลิ้มย่งเห็ง
ร้านนี้เปิดขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้วล่ะครับ
และอาหารพื้นถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
มีให้ทานกันไม่กี่ร้านในจังหวัดชนบุรีก็คือ
ปลาโคกหรือปลาโคกชาย
อาหารนี้เป็นชื่อเรียกขานของคนจีน
แปลเป็นไทยว่าปลาตะเพียนทะเลต้มเข็มกับผักกาดดอง
ซึ่งปลาตะเพียนทะเลนี้จะมีมากในแถบจังหวัดชนบุรี
ตัวปลาจะมีลักษณะลำตัวแบนข้างมีขนาดเล็ก
เป็นเมนูดั้งเดิมของคนจีนที่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดชนบุรีนั่นเองล่ะครับ
กว่าจะออกมาเป็นปลาโคกแสนอร่อยใส่อะไรลงไปบ้าง
ทางร้านเขาก็ไม่หวงสูตรนะครับ
เริ่มกันที่พระเอกของเมนูนี้ก็คือปลาตะเพียนทะเลนั่นเอง
ตามด้วยสับปะรดพริกไทยกระเทียมคาพริกแห้งตะไคร้อบเชยโป๊ยกั๊ก
เมื่อเครื่องครบแล้วก็จัดการทำเลยครับ
โดยวางสับปะรดไว้ด้านล่างสุดตามด้วยปลาตะเพียนทะเล
จากนั้นก็ใส่เครื่องทุกอย่างลงไป
ตามด้วยเทน้ำเป็ดพะโล้ลงไป
จากนั้นปิดท้ายด้วยการนำสับปะรดมาวางไว้ด้านบนสุดแบบนี้

หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงใช้สับปะรดเป็นวัตถุดิบในเมนูนี้ด้วย
จากปลาตะเพียนทะเลจะเป็นพระเอกแล้ว
งานนี้มีนางเอกด้วยนั่นก็คือสับปะรด
การนำสับปะรดมาต้มก็เพื่อให้เนื้อและกล้างปลาเปื่อยจนนิ่ม

แบบไม่ต้องกลัวว่ากล้างปลาจะมาทำให้เสียอรรถรสในการกินเลยล่ะครับ
นอกจากนั้นน้ำพะโลเป็ดที่ใช้ต้ม
จะมีความหวานหอมเข้มข้นมาก
ทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น
ทางร้านจะใช้เวลาในการต้มนานถึงสองวันด้วยกัน
เมนูนี้สามารถกินได้ทั้งกับข้าวต้มและข้าวสวย
ปลาคกค่ะเป็นเมนูที่หายาก
ใครมาชลบุรีใครมามากินปลาคก
ร้านนี้แปลว่ามาไม่ถึงเมืองชนน่ะ
แล้วก็มีปูมานึ่งนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
แล้วก็มีเต้าหู้โบราณหมูสับนะคะ
ทำสดๆทุกวันนะคะไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
แล้วก็มีเป็ดพะโล้ค่ะ หนังไม่หนาแล้วก็ไม่มันค่ะ

น้ำพริกกะปิปลาทูนี่ค่ะกะปิแท้เลยค่ะจากอ่างศิลา
อร่อยมากก็มี มีห่อหมกปลาอินทรีค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไข่ยัดไส้นี่เมนูเด็ดแนะนำอีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยแล้วก็ทำสดๆใหม่ๆทุกวันนะคะ
ขอเชิญชวนให้ คุณผู้ชมนะคะถ้ามาเมืองชล
ให้แวะมาชิมปลาโคกของร้าน ข้าวเป็ดท่าเพียนลิ้มย่องเฮงค่ะ
มีปลาโคกอร่อยค่ะ อาหารโบราณ

สำหรับใครที่อยากจะแวะไปลองลิ้มชิมรส
ก็แวะไปทานกันได้ที่ร้านข้าวเป็ดท่าเกวียน
ลิ้มย่งเห่งร้านอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลจุฬารัชชลเวศ
ถนนอัครนิวาสตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
หรือโทร ศูนย์ สาม แปด สอง แปด สาม สาม เก้า ห้า ครับ